รุนแรง และวัดนี้เนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้วย ค่ะ
ไปไปมาปรากฏว่าแรงขนาดไหนแรงขนาดคล้องยักษ์อะ
สูงกว่าเกือบจะเพดานเนี่ยฮะคล้องยักษ์คือเราไปทุบให้มันดังนะ
มันไม่สั่นสะเทือนเลยแต่ว่ารอบนี้ลมพัดคล้องยักษ์หมุนอย่างนี้เลยฮะ

มันจะมันจะเหมือนเป็นการกำหนดว่าเนี่ย

คือความแข็งแรง มันแทบจะไม่สะทกสะท้าน
มันใหญ่จริงแต่ว่ารอบนี้ลมรุนแรงแรงขนาดคล้อง
แทบจะหมุนสามร้อยหกสิบองศานะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นวัดบางพลีใหญ่กลางจังหวัดสมุทรปราการ
ลมแรงขนาดนี้และใครจะคาดคิดว่าอยู่ดีลมจะมา
ไปไปมาลมหมุนเป็นเกลียวหมุนเป็นเกลียวหมุนเป็นเกลียวคือหมุนมาจากลานด้านนอก
แล้วพอมาลานด้านในจากนั้นหมุนไปหน้าพระอุโบสถ
อะไรนะฮะพอไปตรงนู้นลมอันตฐานหายกริ๊บเลยฮะ
น่าแปลกใจที่บอกว่าใบไม้เนี่ยพอพัดเป็นวน
พอถึงหน้าท้าเวชสุวรรณหรือท้าเวสุวรรณโนเท่านั้นเองฮะ
ลมที่พัดรุนแรงจากนั้นอันตฐานหายไปทันที
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ยกมือสาธุน่าจะเป็นอิทธิฤทธิ์ของท้าเวสุวรรณ
แต่บางท่านขยายต่อไปส่องเลขเด็ด
เลขที่วัดไม่มีแต่มีรถจอดอยู่ตรงนั้นอยู่คันหนึ่ง
คนที่เขาเป็นชาวเน็ตที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกอ๋อรถผมเองเก้าศูนย์หกหมายเลขทะเบียนเก้า
ภาพไม่มีนะฮะแต่ว่าคนที่เป็นชาวเน็ต

ก็บอกว่าน่าจะเป็นปฏิหารที่เกิดขึ้น
วัดบางพลีใหญ่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับ